ไปที่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเซากันหน่อยนะคะ
ชาวบ้านเขาร้องเรียนมาเขาบอกว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
อยู่ยากลำบากเหลือเกินเพราะว่ามลพิษในอากาศมันมากขึ้น
ถามว่าทำไมก็เพราะว่ามีชาวฮ่องกงเขาเข้ามาเปิดโรงงาน
ซึ่งเป็นโรงงานที่นำเข้าพวกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
แล้วก็มีการเผาในที่โล่งแจ้งเพื่อนำทองแดงไปใช้ต่อ
ไม่มีการควบคุมมาตรฐานตามโรงงานอุตสาหกรรมต่างที่เขาทำกัน
ไม่เป็นไปตามมาตรฐานของกระทรวงอุตสาหกรรม
ก็เลยทำให้เกิดภาพนี้ขึ้นค่ะ
นี่นะคะคุณผู้ชมพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมด้วยนายสุรพลชามาศ
ซึ่งเป็นหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงอุตสาหกรรมและทหาร
ที่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเศร้านะคะ
หลังจากที่ชาวบ้านในพื้นที่เขาร้องเรียนไปที่กระทรวงอุตสาหกรรม
และกระทรวงกลาโหมบอกว่ามีการลักลอบนำเข้าขยะอุตสาหกรรม
และคัดแยกโดยไม่ได้รับอนุญาตที่สำคัญ
มลพิษให้กับชุมชนในพื้นที่ใกล้เคียงด้วย
ซึ่งหลังจากที่รองพบตรแล้วก็เจ้าหน้าที่จากกระทรวงอุตสาหกรรม
ลงไปตรวจสอบเนี่ยนะคะก็พบว่าเจ้าของบริษัทเป็นชาวต่างชาติ
เปิดเป็นโรงงานคัดแยกขยะอุตสาหกรรม
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์
ที่นำเข้ามาจากประเทศจีนและฮ่องกง
ไปตรวจสอบของกลางก็คือสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นำเข้ามาเป็นพันตันเลยนะคะ
ซึ่งประกอบกิจการก็ไม่ตรงตามใบอนุญาตที่ได้รับแจ้ง
แล้วก็จัดตั้งโรงงานไม่ได้มาตรฐานของกระทรวงอุตสาหกรรม
โดยเฉพาะการนำขยะอิเล็กทรอนิกส์มาเผา
เพื่อนำเอาทองแดงไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่โล่งแจ้ง
แล้วก็ไม่มีการควบคุมมาตรการรักษาความปลอดภัยต่างด้วย
ฟังเสียงรองผบตรชี้แจงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ แล้วก็พอพอวิธีการเนี่ยเขาจะต้องเผา เพื่อที่จะเอาทองแดงข้างในออกไอการเผานั้นก็คือเผาในระบบ Air Open นี่แหละ สารปนเปื้อนต่างๆเนี่ยมันก็จะตกอยู่ บนอากาศ บนดิน น้ำชะล้างอยู่ประเทศไทยมันไทย
เราเนี่ยได้เฉพาะ มลพิษ รายได้ของคนงานก็เป็นชาวต่างชาติหมด เจ้าของโรงงานก็ชาวต่างชาติ แล้วก็โกงภาษีอีกต่างหาก ไม่เสียภาษีสรรพากร
หรือเสียน้อยกว่าที่ควรจะเป็นอย่างมาก กล่าว
สำหรับโรงงานนี้เขาก็คือความร้อน
ใช้ความร้อนในการหลอมทำลายขยะเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ต่างนะคะ
คัดแยกทองแดงทองแล้วก็ตะกัว
เขาบอกว่าการคัดแยกตะกัวนี่แหละทำให้เกิดมลพิษมากที่สุดเลย
ไม่ใช่ตะกัวเท่านั้นทองแดงด้วยเนี่ยนะคะ
ถ้าเกิดว่าใครเรียนด้านเคมีมาก็จะรู้เลยว่าทองแดงเนี่ย
พอมันเผาออกมาแล้วมันคือสารพิษ
แล้วก็มันสามารถที่จะระเหยไปในอากาศ
แล้วสุดท้ายเราชาวบ้านในอำเภอแปลงยาวเขาก็สูดดมเข้าไป
ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของความผิดในเรื่องของการตั้งโรงงานเท่านั้น
รองพบตรบอกว่าเดี๋ยวต้องไปดูด้วยนะ
เพราะว่าโรงงานนี้เสียภาษีไม่ถูกต้องแล้วก็เลี่ยงภาษีด้วย
เรื่องต้นตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหากับเจ้าของโรงงานชาวฮ่องกง

นำเข้ามาวัตถุดิบอันตรายสร้างความเดือดร้อนรำคาญแก่ชุมชน
ประกอบกิจการโรงงานโดยไม่ได้รับแจ้ง
และตอนนี้อยู่ระหว่างพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาอื่นๆเพิ่มเติมอีกด้วยค่ะ
โดยกระทรวงอุตสาหกรรมตอนนี้ก็สั่งปิดโรงงานดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เตรียมที่จะตรวจสอบเส้นทางการลักลอบนำเข้าขยะอิเล็กทรอนิกส์อย่างละเอียดอีกครั้ง
ว่านำเข้ามาทางช่องทางใดแล้วก็มีบุคคลใดให้การช่วยเหลือ
ซึ่งในพื้นที่อำเภอแปลงยาวยังมีโรงงานขยะอิเล็กทรอนิกส์ในลักษณะเดียวกันอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง แห่ง
เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่น่ารอดนะคะเตรียมที่จะเข้าตรวจสอบด้วย
เพราะว่าเป็นเรื่องของผลกระทบต่อชาวบ้านในพื้นที่จริงค่ะ
โรงงานนี้ในประเทศจีนเองเขาไม่มีนะคุณ
เขามาตั้งในประเทศไทยเราก็ได้รับไปเต็มสารพิษ ค่ะ